ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก
แต่ว่าความเดือดร้อนเหล่านี้ได้จางหายไปนะคะ

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏเสด็จพระราชดำเนิน
เยี่ยมประสบกรณิกรของพระองค์
ติดตามได้จากรายงานของคุณเนื้อแพร่พงสุวรรณค่ะ
นี่เป็นนาทีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบนิกร
ชาวอำเภอพลพิสัยจังหวัดน้องคายเป็นครั้งแรก

ด้วยความห่วงใยเมื่อคราวเกิดน้ำท่วมใหญ่
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า
ภาพแห่งความประทับใจยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี

ของเทศบาลตำบลโพนพิสัยมาจนถึงทุกวันนี้
นางทัศนีสุวรรณทัพ อดีตข้าราชการครูเล่าว่า
น้ำได้หลากท่วมพื้นที่อำเภอพลพิสัยเป็นบริเวณกว้าง
และระดับสูงจนไม่มีใครสามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้
ต้องอบพยพออกจากบ้านเป็นเวลาเกือบเดือน
โดยทางการนำเรือไปรับและจัดหาที่อยู่ชั่วคราวให้พักพิง

ผู้ใหญ่บ้านก็มีข่าวไปแจ้งให้ทราบว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินยังอำเภอพลพิสัย
แม้จะอยู่ในช่วงทุกข์ยากลำบากเพียงใด
แต่ทุกคนก็ตั้งตารอด้วยใจจดจ่อ
ก็พากันรีบออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่
ไปจับจองพื้นที่รอรับเสด็จพระราชดำเนิน

เพราะได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์อย่างใกล้ชิด
กลายเป็นภาพที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำมาจนถึงทุกวันนี้
โอ้โหน้ำท่วมหนักมาก
เพราะตั้งแต่เป็นสี่สิบห้าสิบปีก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้

แล้วก็บ้านยายก็อยู่นี่ริมโขงที่ที่พาเมื่อกี้เนี่ย นะป้า
จะมารู้สึกได้ตอนหนึ่งก็คือที่นอนเปียก
ที่นอนเปียกเลยนะน้ำมันขึ้นมามันเงียบใช่ไหมเราไม่รู้จักนะ
ตอนนั้นโอ๊ยลำบากมาก

ทางการก็อพยพให้ไปอยู่

เขาไปอยู่ตรงนั้นส่วนมาก
และบางบางบางบางพวกก็เอาขึ้นไปที่จังหวัดหนองคาย

จับจองที่อยู่ด้านหน้าเลย
กลัวจะไม่ได้เห็นก็สมหวังจริง

โอ้ยท่านส่วนมากท่านก็แวะคนแก่น่ะ

มีอะไรยื่นให้ไม่รู้ล่ะยื่นอะไรให้ไม่รู้
ทีนี้พวกชาวบ้านเนี่ยก็ดีได้แต่พวกชาวบ้านก็ถือโอกาสเลย

บางคนก็เขียนเขียนไม่รู้เขาเขียนเรื่องอะไรของเขา
ก็ยื่นให้ท่านเลยท่านก็รับเอารับเอารับเอา
รับเอาสงสัยว่ากลับไปถึง
เราคงจะดูว่าประชาชน คงเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้าง
อย่างนี้แหละพอแล้วพอทีหลังมานี่
ของมานี่เพียบเลยของส่งที่ของบักส่งมาให้นะ
ปลาบปลื้มดีใจจนหาที่สุดไม่ได้
น้ำตานี่นะ ไหลเลยล่ะถ้าพูดถึงยัง
พูดถึงยังประทับใจเท่าเดี๋ยวนี้ น้ำตานี่ไหลเออ

เราก็บอกว่าอุ้ยเราบอกว่า บุญเยอะนะ

แม้เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมืองพลพิสัยจะสร้างความเสียหายทำลายทรัพย์สินไปมากน้อยเพียงใด
ความรู้สึกที่เคยทุกข์ร้อนเพราะภัยพิบัติ ก็สามารถถูกชโลมให้จางหายไปได้
ด้วยน้ำพระราชหฤทัย ชาวพลพิสัยจึงไม่เคยลืมความปลาบปลื้มใจในครั้งนั้น
แม้จะผ่านมานานถึง สี่สิบเก้า ปีแล้วก็ตาม
เนื้อแผ่พงสุวรรณ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน